คุณผู้ชมคะเมื่อคืนนี้นะคะมีเหตุการณ์ที่มีคนร้ายไปลอบวางระเบิดปั๊มน้ำมันที่จังหวัดยะลา
ปรากฏว่าไฟมันลุกท่วมเลยนะแล้วไฟมันก็ไปติดตรงไอ้หัวจ่ายน้ำมัน โอ้โหในปั๊มด้วยนะ
ปั๊มน้ำมันนี่สุดแสนจะอันตรายคุณผู้ชมลองดูคลิปภาพจากกล้องวงจรปิดในปั๊ม
ค่ะ เสียงดังสนั่นหวั่นไหวตามเวลาจากกล้องวงจรปิดคือห้าทุ่มสี่สิบเก้านาที
ของวันที่ ยี่สิบสี่ คือเมื่อคืนนี้นะคะ เสียงดังอย่างที่บอกแล้วตามมาด้วยแสงไฟลุกท่วมอยู่ภายในปั๊ม
จุดตรงนั้นเนี่ยยังมีคนที่อยู่ในบริเวณนั้นนะคะโอ้โหพอได้ยินเสียงระเบิดวิ่งหนีตื่นตกใจกันโกลาหล
อย่างที่บอกเหตุเกิดกลางดึกที่ผ่านมาปั๊มน้ำมันแห่งนี้อยู่ที่ริมถนน สี่หนึ่งศูนย์ สายยะลาเบตง
อยู่ในพื้นที่อำเภอธานโตจังหวัดยะลาค่ะหลังเกิดเหตุระเบิดมีเพลิงลุกไหม้ตรงบริเวณหัวจ่ายน้ำมันด้วย
และมีเจ้าหน้าที่ดับเพลิงพยายามเข้าไปควบคุมเพลิง
ใช้เวลานานกว่า สามสิบ นาทีสุดท้ายเพลิงสงบลงนะคะ
ไปสอบปากคำพยานในที่เกิดเหตุทราบแบบนี้ว่า
ก่อนที่จะมีเสียงระเบิดดังตู้มมาแบบนั้นจนไฟลุกท่วม มีผู้ต้องสงสัยคนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์เข้าไปภายในปั๊ม แล้วเอาสิ่งของต้องสงสัยบางอย่างไปวางไว้นะคะ หลังจากเขาวางเสร็จเขา
เสียงระเบิดก็ดังขึ้นแล้วไฟมันก็ไหม้ตรงตู้จ่ายน้ำมันค่ะ
ช่วงเช้าวันนี้นะคะตามความคืบหน้ากันต่อ
พลตรีไพศาลหนูสังรองแม่ทัพภาคที่สี่พร้อมด้วยพลตำรวจตรีปิยวัฒน์เฉลิมศรี
ท่านเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้า
และยังมีชุดเก็บกู้และทำลายวัตถุระเบิดเข้าไปตรวจสอบพร้อมเจ้าหน้าที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐาน
ไปตรวจสอบอย่างละเอียดปิดกั้นพื้นที่ทั้งหมด
เพื่อความปลอดภัยปรากฏค่ะคุณคิง ครับ
ไปเจอวัตถุต้องสงสัยค่ะอีกหนึ่งจุด
ซึ่งอยู่ใกล้หัวจ่ายน้ำมันด้วยนะคะจากนั้นเจ้าหน้าที่ใช้วิธีนำหุ่นยนต์ชุดเก็บกู้ไปตรวจสอบ
ปรากฏพบว่าเป็นระเบิดชนิดแสวงเครื่องค่ะเลยเข้าเก็บกู้แล้วทำการยิงทำลาย
ส่วนระเบิดที่คนร้ายใช้ก่อเหตุนั้นเป็นระเบิดแสวงเครื่องน้ำหนักห้ากิโลกรัม
บรรจุอยู่ในถังแก๊สปิ๊กนิกสีส้มแล้วใช้วิธีการจุดชนวนด้วยระบบตั้งเวลาจำนวนสองลูก
ระเบิดทำงานหนึ่งลูกตามเวลาในกล้องวงจรปิดที่ขวัญบอกคือห้าทุ่มสี่สิบห้าของเมื่อคืนนี้
ส่วนระเบิดอีกลูกไม่ทำงานนะคะ พนักงานร้านสะดวกซื้อนะคะ
บอกแบบนี้ว่าช่วงเกิดเหตุปั๊มน้ำมันเนี่ยปิดบริการแล้ว
ซึ่งปกติจะเปิดในช่วงหกโมงครึ่งจนถึงสี่ทุ่มของทุกวัน
แล้วพนักงานเขาได้ยินเสียงระเบิดดังสนั่นก็เลยออกมาดู
ก็เลยเห็นว่าเปลวเพลิงมันกำลังลุกไหม้แบบนั้นเลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่
ส่วนพนักงานมีอยู่สามคนนะคะเขาบอกว่าที่เหมือนทำงานอยู่
เกิดอาการแน่นหน้าอกจากแรงอัดของระเบิดที่รุนแรงมากๆ
ล่าสุดส่งตัวไปโรงพยาบาลธานโตแล้วทุกคนปลอดภัยแล้วนะคะ
ส่วนเจ้าหน้าที่เนี่ยนะคะตอนนี้เขาก็คาดว่ามันอาจจะเป็นการที่คนร้ายสร้างสถานการณ์หรือเปล่า
ในปั๊มนี้นะครับคือเปิดบริการมาแล้ว สาม ปี จะเป็นจุดพักรถสำคัญคนที่จะเดินทางมาบริเวณนี้ แล้วก็นักท่องเที่ยวนะฮะ ค่ะ
นี่ถือว่าเป็นการซ้ำเติมช่วงเวลาที่เศรษฐกิจกำลังจะฟื้นเพราะว่านี่ก็ เป็นเมืองเศรษฐกิจด้วยนะ ฮะ อืม ใช่ ค่ะ
ล่าสุดเนี่ยทางด้านของแม่ทัพภาคที่สี่ก็ลงพื้นที่ไปดูด้วยตัวเองด้วยนะครับ แล้วกำชับเรื่องของความเข้มงวดเรื่องความปลอดภัยเลยเป็นที่มาของการตรวจเข้มเลยครับตอนนี้เนี่ยนะฮะรถจะเข้าออกเนี่ยเขาก็จะมีการตรวจอย่างเข้มงวดเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูนะฮะเดี๋ยวถ้ามีภาพเราลองไล่ๆไปพร้อมๆกันแล้วนอกจากนี้เนี่ยนะฮะทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดก็มีค่ะ การกำชับเลยนะครับ ว่าให้เวลาสิบห้าวันในการตรวจสอบรายละเอียดทั้ง ค่ะ
และเร่งดำเนินการในการช่วยเหลือเยียวยาสำรวจตรวจสอบแล้วฟื้นความเชื่อมั่นให้กับประชาชนในพื้นที่แล้วก็นักท่องเที่ยวด้วยนะครับ อ้าวอันนี้เป็นความคืบหน้าล่าสุดเดี๋ยวรอติดตามกันต่อไปนะฮะ ค่ะค่ะ ค่ะ